ผมก็มาบ้านเนี่ยนะครับมาส่งหลานอืมนะเพราะลง
พอส่งหลานเสร็จปุ๊บผมก็มาหยุดที่หน้าบ้านด่าแฟนผมเองนี่เนี่ยครับ

ทะเลาะกันอ่าครับเพราะแฟนเขาหึงเขาก็เลยแวะมา

วันที่เกิดเหตุวันที่ถูกตีนะ

ก็ตะโกนด่าเมียด่ามาแฟนผมเองนี่แหละอืมแล้วก็เอ้ย

ทีนี้ก็ พอผ่านซอยไปเจอนายจ้ายืนรออยู่

เข้าไปเลยไปชายเลยไปปุ๊บนู่นไปมองเห็นพ่อเขายืนอยู่ประมาณร้อยเมตร
อยู่อยู่ข้างซ้ายนะครับผมก็ไปเลนซ้ายอยู่แล้ว
อันนี้นี่พอพอพอผมจะแซงนะผมเบารถ

อันนี้แล้วบอกมึงรู้ไหมกูเป็นใครรู้ไหมกูเป็นใคร
แล้วก็รัวตีผมใหญ่ทั้งลูกทั้งพ่อเลย
คือคนที่ก่อเหตุกับลุงเนี่ยมีสองคน สองคนครับลุงเลยครับ
อ่าคนหนึ่งเป็นพ่อชื่อสมชาย อ่าอีกคนนึงเป็นลูกชาย ชายวิพันธ์เงิน
พรชัยวิพันธ์เงิน ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย นะฮะ จ้ะ
ทั้งสองคนเนี่ยในในค่ำวันนั้นคุณลุงบอกว่าพอลุงประเจิดแกขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ใช่จ้ะ ดักอยู่แถวหน้าหน้าซอยของหมู่บ้าน เจอลูกเขาก่อน
ลูกเขาอยู่หน้าปากซอยครับอ่าอ่าครับแล้วพอขี่เลยไปประมาณสักร้อยเมตรนะครับ
ก็เจอพ่อเขายืนหันหลังอยู่ ซึ่งพ่อผมไม่เห็นหรอกครับว่าเขาถืออะไรอยู่
คือไปเห็นอีกทีตอนเขาเงื้อเงื้อเงื้อตีแล้วครับ ขี่มอไซค์มามาถึงเขาเงื้อตีเลย
ครับจะแทงเขาเขาตีเลยผมไม่คิดว่ามีอะไร ผมไม่คิดว่าเรื่องราวมันผ่านไปแล้ว
เอาอะไรตีลุง เอาไม้ไม้ตะพดใหญ่ๆนะครับป้องป้องป้องป้องครับ
ปึ้งเลย ขี่รถอยู่ปึ้งเข้าตรงไหนลุงเข้าตรงไหน ปึ้งเลย เข้าหน้าผากนี่เลยครับเนี่ยครับ
ที่ว่าแตกอะนะ ที่ว่าแตกที่ว่าตาบอดเนี่ยครับตรงนี้นะครับ ครับ ปึ้งเลย
แล้วยังไงต่อ ผมก็เบรกรถจอดรถก็ทิ้งรถเลยนะครับแล้วก็เอามือกุมหน้าอย่างเดียวเลย
หัวอย่างเดียวเลยมือก็เอามือแปะหน้าไว้ให้เลือดมันไหลเข้าตาไงนั่นแหละ
ก็ตีผมแบบรับรับรับเอ้า มึงรู้ไหมกูเป็นใครมึงรู้ไหมกูเป็นใครเนี่ย
อันนี้ใครพูด ตัวพ่อตัวคนพ่อ อ่า พ่อเขาครับ ผู้คนพ่อพูดครับ
แรกก็พูดเลยกูเป็นใครเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยกูเป็นใครครับ
พอตีไปตีมาผมทนไม่ไหวแล้วก็มึงรุมกูอะนั่นแหละ
ผมก็พูดอย่างนั้นลูกก็ตีใหญ่เลยหัวแขนรับตีตะหัวตะหน้า
นี่ครับรับมาตลอดทนไม่ไหว วันนั้นยืนยันว่าเห็นว่าตีทั้งสองคนใช่ไหม
เลยครับเรื่องจริงครับผมไม่กล้าพูดปลดแล้วครับ
สถาบันไหนก็ไปครับ โดนนอกนอกจากที่ที่เข้ามาแล้ว
เอามือป้องแล้วเนี่ยมีอะไรอีกไหมเตะต่อยกระทืบอะไรมีไหม
ไม่มีครับเขาตีอย่างเดียวเลยครับ ครับ ตีอย่างเดียวเลย
ผมไม่ไหวมันถอยหลังหนี ไม่ไม่มีอะไรครับแผลคือ
มีแต่หัวศีรษะอย่างเดียวเลยครับ นานไหมลุง โอ้นานสักพัก
นะครับ ทนไม่ไหวแล้วไงแล้วยังไงแล้วเขา
เขาไปหยุดตอนไหนอะไรยังไง ไปหยุดตอนผมถอยหลังวิ่งหนี
ผมโกนบอกว่ามึงก็มึงรุมกูอะผมก็ถอยหลังไปด้วย
จนไม่ไหวต้องวิ่งหนีอ่าแล้วก็เขาก็กดไปสักแป๊บนึง
เขาก็กลัวไม่ทันเขาก็กลับผมก็เดินหน้าไปใหม่เนี่ย
หันหลังกลับมาไม่ได้แล้วพอหันหลังกลับมาก็ต้องเจอนายสมชายกับลูกชาย
อยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาก็ แยกของเขาไปเขาก็หายไป
หายกลับบ้านเขาไป ได้ย้อนมาไม่ได้แล้ว ลุงก็เดินไป
ในสภาพบาดเจ็บ ใช่ครับแล้วมาเจอพลเมืองดี พลเมืองดีไปส่ง
ที่หลาน เขาก็รับไปส่งส่งบ้านที่เขาทำงานอยู่
ชาวบ้านแถวนั้นน่ะเหรอ ครับ คนผู้ผู้เอ้ยนั่นน่ะ
ผู้พลเมืองดีเขาขับรถผ่านมา จ้ะ ขับรถผ่านมา
เห็นเราเลือด โชกอะไรไปหมดครับ ครับพามาส่งที่ร้านหลานเนี่ย
ใกล้บ้านเนี่ยครับแล้วหลานเขาก็มาส่งที่สิงห์บุรีที่โรงพยาบาลหัวเจิดครับ
ก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เดือนหนึ่งใช่ไหม
สักอาทิตย์หนึ่งได้ กลับพอขอเขากลับไง อาทิตย์หนึ่งเหรอ เห็น
นอนเจ็ดวันแล้วก็ให้มาพักผ่อนที่บ้านอีกสิบสี่วัน
อ่า เห็นเห็นป้าบอก ลุงประเจิดแกยังไม่รู้ว่าตาแกบอดใช่ไหม ครับ จ้ะ
เขาบอกว่าเขาก็พูดว่า ดึงหนังตาขึ้นหน่อยสิ ยังครับยังครับ
ทำไมหนังตาปิด ตอนนั้นตอนนั้นมาอยู่บ้านหรือยัง
อยู่ที่โรงพยาบาลได้สองคืน จ้ะมันก็ดึงก็ให้ดึง สองคืน
ดึงบอกดึงได้ยังไงเพราะว่าตามก็เปิดอยู่
เขาบอกไม่ใช่ตาปิดตาปิดหนูก็ไม่เข้าใจว่าตาปิด
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาตาบอดหนูก็เลยไปบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ตาตาเปิดอยู่ตาเปิดอยู่หนังตาไม่ได้ปิด
บอกก็ประเจิดไว้อย่างนั้นประเจิดเขาก็ไม่เชื่อ
ต้องไปเอากระจกมาให้ดูเขาถึงได้รู้ว่าตาเปิดอยู่
แกไม่จริงๆมันลืมตาอยู่นี่แหละครับแต่ ว่าตามัน มันบอดไปแล้วครับแกไม่รู้ นั่นนะจ้ะใช่ ใช่เนี่ย
ตอนนี้ผมมันมาปิดตาอยู่เนี่ยครับ
คือคือหมอที่รักษาหมอหมอหมอท่านก็คงไม่รู้หรอก
ว่าว่าคนไข้อะตามองไม่เห็น ใช่
เพราะคนไข้เนี่ยคือลุงประเจิดเนี่ย
แกคิดว่าเปลือกตาแกที่ถูกถูกตีมันมันบวมครับมันบวมแล้วมัน มันปิด ครับ
ลุงก็เลยแบบเห็นแต่ข้างซ้ายใช่ไหมลุง ตอนที่นอนตอนนั้นโรงพยาบาลครับ ครับ
ข้างซ้ายขับ ก็เลยบอกเมียบอก
ให้ดึงเปิดตาให้ที ค่ะ เปิดตาข้างขวาให้หน่อย
เมียก็บอกจะมาเปิดอะไรก็มันเปิดอยู่นี่ไง
ผมก็ไม่เชื่อเขาไง แล้วก็เอาเอากระจกไปให้เขาดู
เขาถึงได้รู้ก็เลยบอกหมอหมอเขาก็เลยมาตรวจใช่
มาตรวจดูเขาก็ปิดตาข้างข้างข้างซ้ายก่อนให้มองข้าง
ฝา ก็บอกว่าคุณหมอ ก็เจอบอกหมอ
ปิดทำไมปิดตาผมสองข้าง อ่า หมอบอกว่าปิดข้างเดียวสองข้าง
ก็เถียงกับหมออยู่นั่นเนี่ยสองข้างสองข้าง มองไม่เห็นไง
แล้วหมอพอหมอตรวจวินิจฉัยเลยแล้วเนี่ยหมอบอกว่ายังไงว่า
มันมีโอกาสจะหายไหมหรือมัน หมอที่แรกอะเขาตรวจครับ
ก็หมอคนที่แรกตรวจไปแล้วตอนตอนหลังมาเขาก็เรียกไปตรวจใหม่
คือก็เปลี่ยนหมอเลยหมอตาเปลี่ยนอีกหมอหนึ่งครับ
ครั้งที่แรกหมอตาเขาบอกว่า เขาไม่รู้สาเหตุ
ปิดตาแล้วมองเห็นเพราะว่าหมอตาเขายังไม่รู้ว่าโดนตีมาอย่างแรง
เขายังไม่รู้สาเหตุใช่ครับแล้วก็หมอหมอหมออีกคนนึง
เขาบอกว่าโดนโดนตีมาตรงหน้าผากก็ตรงนี้
แล้วเขาถึงได้รู้ว่าสาเหตุว่ากระทบอย่างแรง
กระทบกระเทือนอย่างแรง กระทบกระเทือนอย่างแรง
เรียกว่าเอาเส้นประสาทจอประสาทตาอะไรเอาเป็นว่า
บอดไปเลยล่ะ บอดสนิทเลย จ้ะ ครับแล้วตอนนี้มันก็
พอครั้งที่สามครั้งสุดท้ายหมอเรียกไปตรวจใหม่ตรวจตา
ตอนที่จะไม่เรียกอีกแล้วไงบอกลุงทำใจนะ
บอดแล้วไม่หายแล้วไม่ต้องมานะลุงนะนี่ครับผมก็นั่งนึกบอกอะไร
โอ้โหผ่านไปอย่างนี้เฉลยนั่งใจนะครับ ก็บ่น
กลับไปบ้านบอกทำไมทำไมเขาถึงได้ตีถึงตาบอด ฮะ
ก็บอกว่าก็ไม่รู้เขาตีเพราะว่า หนูก็ไม่รู้ประสีภาษา
ว่าตามันมันโดนตีอย่างนี้อย่างนี้มันจะเป็นเส้นประสาทตา
เพราะหนูเองหนูก็ไม่รู้ไง อ่า เอาละ ท่านผู้ชมฟังมาถึงณ
ขณะนี้ถึงตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าท่านต้องติดใจสงสัยว่า
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ถึงมาถูกดักตีขนาดนี้
เล่นเอาแบบตาบอดแขนหักสองท่อน เรามีพื้นที่ให้ทุกคน ครับ
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง